เป็นข่าวคราวของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมินั่นเองนะคะถ้าย้อนไปสิบกว่าปีก่อน
เขาดังมากในแบบวงการเป็นนุ่มหน้าใสร้องเพลงเป็นดาราก็ได้
แต่พักหลังมาอะไรก็เปลี่ยนแปลงไป
ก็หันมาเอาดีทางด้านการเมืองบ้างนะคะ
เล่นการเมืองอยู่พักใหญ่ค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องอกหักเรื่องเลือกตั้ง
แต่ว่าฟิล์มเองไม่ท้อค่ะก็เลยขอเบนเข็มกลับมาจับไมค์อีกรอบนะคะ
ในรอบห้าปีเลยแต่ว่าเรื่องงานแสดงเนี่ย
ฟิล์มบอกว่าอันนั้นน่ะพักเอาไว้ก่อนเพราะว่าหลังไมค์เนี่ยฟิล์ม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าตกลงใช่ไม่ใช่แฟนฟิล์มรัฐภูมินะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีสาวลาวคนนึงค่ะ
เขาแชร์ภาพดูแบบสนิทสนมกันกับฟิล์มรัฐภูมิค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
มีของแทนใจให้กันอะไรมากมายนะคะ
ก็เลยออกมาโต้อีกครั้งกับข่าวมั่วคั่วเอฟซีสาวลาวค่ะ
ฟิล์มบอกเลยแค่รู้จักเพราะว่าชีวิตจริงเขาเนี่ยมีแฟนแล้ว
จริงจังจริงใจไม่ใช่คนในรูปนะคะ
ไม่มีแอปใส่หมวกควงเที่ยวเหมือนวัยคนนองด้วยล่ะจ้า
ฟิล์มตอบแบบนี้จริงๆไม่เชื่อไปฟังค่ะ กลับมาจะรับ งานแสดงด้วยไหมคะ ครับ จริงๆก็ ตั้งใจไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับทางต้นสังกัดเพราะผมก็ยังเหลือสัญญาอยู่ครับ

แล้วก็ผมก็ ดูบทบาทมากขึ้นอย่างที่ทราบ
เพราะว่าบางทีส่งมาแรงเกินไปอย่างนี้
ภาพลักษณ์ผมก็จะดูโดดเกินไปอะไรอย่างนี้
เพราะผมก็พอมาการเมืองแล้วผมรู้สึกผมชอบ

ผมก็มีเพื่อนทั่วโลกอยู่แล้ว
เพราะว่าเราก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจต่าง
เราร่วมทำงานกันแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนหรือเป็นอะไรทั้งนั้น

ครับ เป็นใครมาจากไหนคะ

เพราะในชีวิตประจำวันที่ผมดำเนินชีวิตอยู่ผมว่าผมก็ผมก็ไม่ได้ประมาทอะไรแล้ว
เราเราผ่านช่วงคึกขนองมาเยอะแล้ว
เวลาผ่านไปอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงนะคะตอนนี้โตขึ้นมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
จะปงจะปิดเรื่องแฟนเนี่ยไม่ใช่ในอดีตแล้วนะคะ
สมัยนี้แล้วด้วยแหละเนาะนะยิ่งเปิดแฟนเปิดตัวในโซเชียล